กลับมาช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะไปดูเรื่องราวของคนดีศรีระยอง

จะพาไปที่จังหวัดระยองนะครับไปรู้จักกับเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปี
เป็นนักเรียนชั้นป ห้า นะครับ เธอคนนี้เนี่ยเป็นลูกกตัญญูของจริงครับ
คนนี้ครับพาไปรู้จักกับเด็กหญิงณัฐวดีก่อแก้วหรือว่าน้องมะเหมี่ยววัยเพียง สิบเอ็ด ปีนะครับ
นักเรียนชั้นป ห้า โรงเรียนวัดหนองแฟบ ตำบลมาบตะพุธอำเภอเมืองระยองครับ
ต้องนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของนางนิชารีคันสอนแม่วัย สี่สิบเก้า ปีไปเร่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลให้กับชาวบ้าน
และนักท่องเที่ยวตามชายหาด ตามชายหาดทะเลของอำเภอบ้านฉางนะครับ
น้องมะเหมียวบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแม่ทำงานเป็นแม่บ้านต่อมาป่วยด้วยโรคมะเร็ง
ต้องลาออกจากงานนะครับมารับสลากินแบ่งรัฐบาลขายแต่ว่าสุขภาพย่ำแย่ครับ
น้องมะเหมียวต้องอาสาขอตอบแทนบุญคุณคุณแม่นะครับ
ด้วยการนำสลากไปเดินเร่ขายเองก็ได้กำไรใบละห้าบาท
แต่ละงวดเนี่ยจะมีรายได้ หนึ่งพันสองร้อย บาทให้กับคุณแม่นั้นนำไปรักษาตัวครับ
ปีที่แล้วนะครับน้องมะเหมียวเดินเลขขายสลากหาเงินรักษาแม่ทุกวัน
ก็ตั้งใจนะครับจะทำทุกอย่างเพื่อแม่
แม้ว่าจะเหนื่อยยากลำบากเพียงใดก็ไม่สนนะครับ
ขอแค่ได้ต่อลมหายใจให้กับคุณแม่ได้อยู่กับน้องมะเหมียวให้นานที่สุด

ในวันแห่งความรักแบบนี้ได้เห็นความรักที่ยิ่งใหญ่ของคุณลูก

อันนี้ทางนั้นคุณผู้ชมก็สามารถร่วมกันส่งกำลังใจนะครับ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นแถวชายทะเลบ้านฉางในช่วงนี้
อย่าลืมอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องมะเหมียวด้วยนะครับ
วันนี้ก็สิบสี่แล้วอีกไม่กี่วันก็ได้ลุ้นกัน
พฤหัสแล้วค่ะจะได้ลุ้นกันแล้วนะคะ
และอย่างที่คุณชนะบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะ
ที่เป็นการซื้อลอตเตอรี่ให้กับคู่รักในวันวาเลนไทยได้

ใช่ไหมความหมายดีจะตาย

เออนะคะเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของดวง
เรื่องของโชคแล้วก็เรื่องของคนทำดีด้วยนะคะ